คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะพาไปดูบรรยากาศค่ำคืนนวราตรี
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ที่วัดแขกถนนศรีลมเนี่ยเนืองแน่น
ฮัลเลฮัลเลวังกาฮัลเลฮัลเลวังกา แบบนี้เลยค่ะต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะคะ

พระแม่อุมาเทวีเนี่ยยังเนืองแน่นเหมือนเคยทุกปีเลยล่ะค่ะและคนบันเทิง
ก็ไปร่วมพิธีกันแบบเนืองแน่นเช่นเดียวกันค่ะหนึ่งในนั้นก็คือแม่ฮายอภพรของเรา
ปีนี้จะจัดยังไงกันบ้างเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะแม่ฮายจัดเครื่องบูชาขบวนแม่พระแบบชุดใหญ่ไปเลย
การมากโอ้โหแล้วก็แบบว่าท่องมนต์แบบนี้ด้วยนะคะ
คือแต่งตัวแต่งตัวเพื่อมาแห่ใช่นะคะสีสันสดใสมากนะคะ
พร้อมกับจัดซุ้มที่จัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามจริง

สวยจนเราอยากไปกราบไหว้ด้วยเลยค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการนะคะท่ามกลางพลังศรัทธาของผู้คนที่เดินทางมาร่วมในค่ำคืนนวราตรีกันอย่างล้นหลาม

ก็ทักทายแบบไม่ถือเนื้อถือตัวขอถ่ายรูปได้ด้วย
ไปเจอซุ้มไหนก็ไปร่วมรำแบบสร้างความสนุกสนานในระหว่างรอทำพิธีด้วยนะคุณผู้ชม

โหแกเต้นแกเต้น พี่เอสุภาชัย

สวยจึ้งจัดเต็มก็คือว่าชุดนี่แหละค่ะ

ใส่สารีนะคะเดินเดินถนนท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมงานนวราตรีกันเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งพี่เอนอกจากจะไปร่วมพิธีถวายเครื่องบูชาแล้วนะคะ สารีก็สวยนะ
ทำแบบว่าสไตล์อินตราเดียเลยล่ะค่ะ
คนนี้ตัวจริงค่ะมาร่วมพิธีทุกปีค่ะ
นวราตรีเมื่อคืนนี้นะคะโอ้โหสาวด้าก็
ไม่พลาดที่จะมาร่วมรับพรจากองค์พระแม่
อีกหนึ่งปีเช่นเดียวกันนี่โปรยดอกไม้ด้วยค่ะ

คึกคักแล้วนะคะคนที่มีจิตศรัทธาเนี่ย

แต่ว่าก็ทำอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ
อย่างเช่นคุณกระแตอาสยามค่ะ
เดี๋ยวให้ดูภาพเปิดห้องเทวาลัยเลยค่ะ
กำลังตกแต่งไว้เพื่อรอองค์พระแม่กาลี
เสด็จมาประทับค่ะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้

ต้องบอกว่าห้องเนี่ยวิจิตรงดงามมาก
แตใส่ความตั้งใจแล้วก็พลังศรัทธาเข้าไปเต็มเปี่ยมจริงค่ะ

ขนลุกอะ สวยงามมากนะคะ อีกหนึ่งสาวค่ะ แม่อุ้มลักขณานะคะมันมีมนต์
เขาแต่งชุดมาจัดเต็มมากนี่

รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองศรัทธาแล้วก็นับถือไว้หลายองค์เลยล่ะค่ะ
สมกับเป็นตัวแม่สายมูอีกหนึ่งคนของวงการนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์นวราตรี
ที่คนบันเทิงเนี่ยโอ้โหไปร่วมบุญกันเยอะมากจริง
แล้วก็มีโชว์แบบนี้ด้วยนะคะเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
สุดยอดเลย วิริสมารา นี่คือพลังแห่งความศรัทธา
รวบรวมเอาหมู่คนที่แบบว่าเป็นสายมูมาไว้ที่นี่
ถูกต้องมันหมาดมาก
คือปีนี้มีสีสันมาก
เยอะมากนะ ค่ะ

ยังไม่เคยไปร่วมงานเหมือนกันนะ
ลองส่งมาหน่อยลองส่งข้อความมาหน่อยก็แล้วกัน